มีมาอีกแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าต่อมกระตุกเลยนะคะ
ต้องบอกว่าความอยากรู้อยากเห็นของดิฉันเนี่ยทวีคูณทวีคูณ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เรื่องปลื้มทัพทิมเนี่ยแชร์กันโอ้โหทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ
ตกลงยังไงกันเนี่ย เขาบอกว่ามีไลน์แชทหลุดออกมาค่ะ
คุณผู้ชมมีคนที่บอกว่าสนิทกับคุณปลื้มออกมาแฉคุณทัพทิมค่ะ

กลายมาเป็นมหากราบเรื่องใหม่ในโลกโซเชียลนะคะ
ตอนนี้มีทั้งทีมทัพทีมทีมปลื้ม
ผลัดกันออกมาแฉแหลกถึงสาเหตุรักร้าวเขย่าขาเตียงค่ะ
ก่อนหน้านี้เกิดไอจีแฉฝ่ายชายว่านอกใจกันไปแล้ว
มีภาพหลุดว่าของสาวปริศนาคอยจับ
เขาเรียกอะไรพี่มิ้วจับผิด
ขอบเตียงบ้างขอบตู้กระโปรงกระเป๋า

ต้องบอกก่อนว่าแฉคราวนั้นเนี่ยคุณทัพทิมดูกลายเป็นนางฟ้าเลย
ดูไม่ผิดทีมทัพทิมเยอะมากเขาบอกอย่างนั้น
ยังไม่พอนะคะแล้วก็มีข่าวตามมาด้วยว่า
คุณแม่ของคุณปลื้มเขาแจ้งความในหลายข้อหา
ไม่ว่าจะเป็นมินประมาทยักยอกทรัพย์ข่มขู่บุกรุก
รบกวนก่อความรำคาญทางมือถือและทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก

แต่ไม่ได้ระบุว่าดำเนินคดีกับใครอ้าวแล้วก็ไม่บอกล่ะ
และล่าสุดในเว็บบอร์ดชื่อดังมีผู้อ้างตัวเองว่า
สนิทสนมกับคุณปลื้มสุรบุตรสุรบทค่ะ
โพสต์กระทู้แชร์พฤติกรรมทัพทิมมะลิกา
เนื้อหานะคะระบุว่าสาเหตุของการเลิกรากันของคู่รักเด็กแนวเนี่ย
มันเริ่มต้นมาจากพฤติกรรมนอกใจของฝ่ายหญิง
ย้ำนะคะว่าฝ่ายหญิงเขาบอกมาอย่างนั้น
ตั้งแต่คบหากันจนกระทั่งแต่งงานเลย
บอกว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ปลื้มเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว
ต้องตัดสินใจปิดฉากชีวิตคู่พอกันที
เป็นเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยทำตัวไม่เหมาะสมกับผู้ชายเจ้าของกระทู้รายหนึ่ง
เขาระบุว่าชื่อคังเวยค่ะเป็นลูกครึ่งไต้หวันว่าอย่างนั้น
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในมุมมืดของร้านอาหารแห่งหนึ่ง

เป็นบทสนทนาทางไลน์ที่อ้างว่าเป็นของเขากับสาวทัพทิม
ซึ่งล่าสุดกระทู้ดังกล่าวตอนนี้ปลิวไปเรียบร้อยแล้ว
หายสาบศูนย์ไปแล้วแต่เราแคปทันค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะโอ้โหตามอ่านเลยในแชทไลน์
ก็มีเนื้อหาประมาณว่าให้เอาเงินไปให้เขาได้ไหม
ประมาณหนึ่งหมื่นบาทค่ะแล้วถ้าเกิดว่าให้ไปแล้วเนี่ย
น้องที่ฝากไปเนี่ยก็เอาไปแบ่งใช้ด้วยละกัน

ก็บอกว่าเป็นรูปที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่อยู่มุมร้าน
เขาบอกว่าแล้วก็มีในบทสนทนาในแชทไลน์นะคะ
บอกว่าตอนนั้นฉันเมามากฉันไม่รู้ตัวเลย

อันนี้เป็นของผู้หญิงพูดไว้
คือในไลน์เนี่ยคุณผู้ชมใช้รูปของคุณทัพทิมเลย
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นไลน์จริงหรือเปล่าหรือว่าไลน์ปลอม
แล้วก็มีการสนทนากันไปนี่แหละค่ะบอกว่า
คนนู้นคนนี้ไว้ใจไม่ได้เลยอย่าไปบอกใครนะ
ก็มีการสนทนากันไปซึ่งดูเหมือนว่า
สาวทัพทิมเองในแชทไลน์ดูจะไว้เนื้อเชื่อใจ

ก็อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตบางคนพยายาม
หาว่าชายปริศนาที่ชื่อคังเวยมันเป็นใคร

คังเวยเนี่ยก็คือนี่ไงชินชินชินชินวุฒินี่แหละ
แต่ว่าปัจจุบันนี้คุณชินเขามีแฟนแล้วชื่อคุณลิลลี่

ถ้าไม่เชื่อนะว่าเป็นชินเนี่ย

ทีแรกเขาให้อักษรย่อมาเป็นชอช้างด้วยพี่มิ้ว

ทุกคนก็เดากันไปชอช้างใครนะ

ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะเกี่ยวกันเขาบอกชอช้าง

หลายคนก็เลยพุ่งไปนี่เลย

เชื่อลองไปตามดูรูปเก่าของอินสตราแกรมคุณทัพทิม

ก็คือคุณชินนะฮะอันนี้เป็นที่เขาอ้างกันไว้

แล้วก็แฟนสาวของคุณลิลลี่ด้วย

ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรที่ไปพาดพิงถึงเขานะ
ฟอลลอเวอร์เพิ่มตามไปจับผิดหรือว่าหรือว่าชื่นชมผลงาน
ตามไปคิดว่าน่าจะเป็นอย่างแรกนะคะตามไปจับผิด
ขณะเดียวกันที่สาวทัพทิมค่ะหลังจากถูกพาดพิงนะครับ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าให้เสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณ
ส่วนที่เธอเองไม่มีการโพสต์หรือว่าพูดอะไรอีก
เพราะเกรงว่าจะกระทบกับบางครอบครัว
วงเล็บว่าไม่ได้บอกว่าครอบครัวไหน
เราก็ต้องเดากันเอาเองว่าจะกระเทือนไปถึงบ้านใครบ้าง
แต่ถ้ายังทำกันถึงขีดสุดแล้วก็จะออกมาปกป้องตัวเองบ้างก็แล้วกันนะคะ
จากเมื่อวานนี้จะแท็กทีมกันโพสต์รูปดูเลยจ้า
เบ้ปากมองบนแบบแบบเหมือน
แบบว่าเราเสพข่าวมาแล้วแบบฉันไม่เชื่อ
แล้วก็เลยแบบว่าหมั่นไส้จริงเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ

หนุ่มแชมป์ที่เคยออกมาฉะปลื้มสุรบท
เรื่องหลอกใช้ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวด้วย
ซึ่งข้อความประหนึ่งเตือนสติใครบางคนบอกว่า
ให้เลิกโกหกบิดเบือนสร้างเรื่องใส่ความ

แก้ไขสิ่งที่ผิดให้ถูกก่อนที่มันจะสายเกินแก้ค่ะ
โอ๊ยปวดหัวเรื่องบันเทิงก็มี

คดีพลิกเบาแต่ยังไม่พลิกถึงขั้นสุด

รู้สึกไม่สบอารมณ์กับเรื่องที่รับฟังมาประมาณนี้นะคะ

ทีมเนี่ยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาใช่ไหมคะ

เนี่ยโดนถล่มหนักเลยแต่ว่าล่าสุดก็แอบไปเช็คเมื่อสักครู่นะคะ

ขอโทษนะพี่ปลื้มที่เข้าใจผิดไป